พนักงานขนสัมภาระในท่ากัศยานถูกคู่อริมามากกว่าสิบคน
เขาว่าแบบนั้นนะในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
มุมแรกจะเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คันมาดักซุ่มรอนายยุทธศาสตร์บัวจตุรัส
พนักงานขนถ่ายสัมภาระนะครับในสุวรรณภูมิ
ส่วนกล้องอีกมุมนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจับภาพได้
ตอนที่นายยุทธศาสตร์เดินมากับกลุ่มเพื่อน

แล้วถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้าไปประกบ

เนี่ยครับจากนั้นนะครับก็มีการลงมือทำร้ายร่างกาย

หนึ่งในผู้ก่อเหตุเอามีดแทงด้วยนะ
แทงเข้าตรงไหนเข้าสะโพกด้านขวา

แล้วก็คนแทงเนี่ยก็วิ่งหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักสามทุ่มครึ่งได้ของเมื่อวานนี้
ขณะที่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
นายนิมูฮมัติฮายีมามุหรือว่าเฮง
และนายสุไลมานมีนาดาโอนะครับ
เข้ามอบตัวที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ

นายสุไลมารเนี่ยเป็นคนเปิดใส่คู่กรณีก่อน

จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันชนละมุน

เฮงเนี่ยชักมีดนะครับเป็นมีดพกที่เหน็บเอวมา
้วงแทงไปครั้งหนึ่งจนคู่กรณีล้มลง

ส่วนสาเหตุในเฮงอ้างบอกว่า
เขากับคนเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเดียวกัน
มีหน้าที่ขนสัมภาระขึ้นเครื่องบิน

แล้วก็เกิดมีปัญหาส่วนตัวขัดแย้งกันนะครับ
เกิดจากโอ้โหเกิดจากมองหน้ากันฮะ
หน้ากันแล้วฝ่ายผู้บาดเจ็บเขาอ้างว่าเข้ามาหาเรื่อง
คืนวันเกิดเหตุก็เลยชวนเพื่อนมาเคลียร์มาเคลียร์ปัญหากัน
แต่ยังไม่ทันคุยกันก็มีปากเสียงกันซะก่อน
ทำร้ายร่างกายกันแบบนั้นแหละฮะ เขาบอกว่า เราเนี่ยมองหน้าเขา เราก็ไม่ได้
พันตำรวจโทกวีรัตนบังคมธรรมนะครับ

สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่า

แล้วก็จนนำไปสู่การดักทำร้ายกัน

ส่วนที่เหลือยังไม่มาเข้ามอบตัว

เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บในท่ากาศยานนะครับ